แน่นอนค่ะแต่ว่าข่าวแรกนะคะพาคุณผู้ชมไปขึ้นบ้านใหม่ของคุณก้องห้วยไร่กันเลยจ้า

ต้องบอกว่าขึ้นบ้านใหม่ของกล้องห้วยไร่มันต้องแบบไม่ธรรมดา

อย่างที่บอกไปนะคะคือจริงเขาก็มีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่แล้วนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะเลิกดีวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ดปี
สองพันยี่สิบสอง สองสองหนึ่งหนึ่งสองสอง หนุ่มก้องค่ะนิมนต์พระเก้ารูปนะคะ
มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะที่สร้างไว้ย่านรามอินทาค่ะ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเอาไว้เวลาคุณก้องคุณเบลมาทำงานที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ก็จะได้มาพักผ่อนพร้อมกับครอบครัวค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะงานเริ่มตั้งแต่เช้าค่ะ
หนุ่มกล้องห้วยไร่นะคะแล้วก็ภรรยาคุณเบลเนี่ย
นุ่งผ้าสิ้นไทยมาแบบสวยเป๊ะเลย จัดโต๊ะบวงสวงเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเนี่ย ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ให้พระทั้งเก้ารูปค่ะสวดมนต์ภายในบ้านค่ะ
ให้เกิดสิริมงคลโดยกล้องเบลนะคะ

มาร่วมพิธีแบบง่ายเป็นกันเอง

แต่ระดับนักร้องเสียงดีทั้งสามีและภรรยาค่ะ
มีหรือเสร็จงานแล้วจะไม่จับไมค์จ้า
คว้าไมค์มับค่ะร้องเพลงเพราะนะคะ
พอเสร็จพิธีการทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะ

ประทับจิตประทับใจพี่ป้าน้าอาอย่างมากค่ะ

พี่ป้านะอาควักเงินสดให้ติ๊บไปเลย

ค่ะ แม่แม่ก้อยคะมาถ่ายรูปค่ะ ขอให้อ้ายกลับมาเป็นผู้ อยากมีคนเคียงข้างบอกได้ไว้แค่ฝัน

ได้ต้องรับกับความกับหลอกคุ้มเคยปาดแม้ข้างในจะเจ็บก็ไม่ ขอบคุณค่ะ ในเมื่อที่ต้องยืนท่ามกลางผู้คนอย่างเดียวได้
ปาติโทนะคะถือว่าเป็นของขวัญนะคะ
รับวันขึ้นบ้านใหม่แล้วกันค่ะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมขึ้นบ้านใหม่ทั้งที

ฉันทักไปถามนะคะนี่รู้หมู่บ้านเขาด้วยนะคะ
เลขที่บ้านนะคะคุณผู้ชมของคุณก้องห้วยไร่นะคะ
บ้านหลังใหม่คือ สี่สิบสามทับสองแปดแปด จดไว้ด้วยจ้า

หน้าเจอกันคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นข้อสังเกต
เรานำเสนอเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกันไปทำบงทำบุญ

คือเท่าที่สังเกตดูเนาะอย่างที่น้องพลอยไปให้ไข่ใช่ไหม
มันจะเป็นอารมณ์แบบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดแปด อะไรอย่างนี้

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของทุกคนค่ะ